เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกว่าจบแล้วนะคะมันจบแล้วค่ะ
กรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอกำลังจะแต่งงาน
คุณผู้ชมผู้หญิงเนี่ยก่อนจะแต่งงานก็ต้องมีการถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ไหมคะ
พรีเวดดิ้งเสร็จปุ๊บเพื่อเอาภาพไปใช้ในงานแต่ง

ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะเธอบอกว่าไอ้ภาพที่ได้จากช่างภาพเนี่ย
เฮ้ย เท้าเธอเนี่ยคือยาวมากใหญ่โตผิดปกติเห็นไหมคะ
เท้ายาวเหมือนศอกแขนยาวเหมือนแม่นาค
คือสัดส่วนมันเพี้ยนไปหมดเลยแล้วสีมันก็แบบผิดเพี้ยนอะ
นี่อะไรคะกล้วยด่างใช่ไหม
ทำธุรกิจกล้วยด่างแล้วก็เลยไปถ่ายในไร่ในสวนกล้วยด่าง
แล้วภาพที่ออกมาเห็นไหมฮะเจ้าสาวหน้าขาวส่วนเจ้าบ่าวหน้าดำปีเลยอะค่ะ
แสงเสริงมันก็ไม่ได้เธอเอาภาพนี้มาโพสต์
ใช้คำว่าที่โพสต์เนี่ยตั้งใจจะขอความเป็นธรรม
เธอบอกว่าเธอขอความเป็นธรรมนะคะแต่ในมุมของช่างภาพ
ซึ่งออกมาพูดแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังในมุมของช่างภาพบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่
โพสต์แบบนี้คือประจานกันคือประจานกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์นะคะ
นี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอเป็นเจ้าของสวนกล้วยด่างอยู่ที่พิศนุโลก
เธอบอกว่าเธอไม่พอใจนะเธอไม่โอเคไม่ถูกใจสิ่งนี้
ไม่พอใจกับผลงานของช่างภาพโพสต์บอกว่าเสียเงินครึ่งแสนแค้น
ไม่ได้จับมันเป็นมุมมองของช่างภาพที่คนแบบตูไม่เข้าใจ
นอกจากมือยาวเท้าโตแบบแปลกประหลาดแล้วยังมีภาพมือผีโผล่มาที่ต้นกล้วยด้วย
บอกแบบนี้นะภาพมือผีโผล่มาที่ต้นกล้วย
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณอัชรีจันเพ็งเราไปเจอมาแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณอัชรีเป็นเจ้าของโพสต์เธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอนะอุตส่าห์ลงทุนเดินทางจากพิษณุโลกไปถ่ายพรีเวดดิ้งถึงนครศรีธรรมราชอ้าว
ทำไมต้องไปไกลถึงขนาดนั้นเพราะสวนกล้วยด่างที่สวยที่สุดในประเทศไทย
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชยอมลงทุนแบบค่าสถานที่คือไม่อั้นนะคะ
อยากให้ได้ภาพพรีเวดดิ้งที่สวยที่สุดแต่งงานครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากลงทุนแบบนี้นะคะ
เพื่อให้เข้ากับทีมงานแต่งของเธอ เธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าเจ้าเจ้าของสวนกล้วยด่างนะเจ้าของ
ค่าถ่ายภาพไปห้าหมื่นบาทเธอบอกแบบนี้แต่นี่คือภาพที่ได้ มันคุ้มค่า
กับราคาที่จ่ายไหมห้าหมื่นบาท ภาพที่ได้เธอบอกว่าน่าผิดหวังมาก อีกอย่างที่แบบ
เจ็บใจและไม่โอเคเลยก็คือติดต่อไปที่ช่างภาพคนนี้
ปรากฏว่าช่างภาพปัดความรับผิดชอบ

ทั้งที่ตอนรับงานรับปากดิบดีบอกสายชัวร์

แต่ภาพที่ออกมาเฮ้ย
มันไม่ตรงกับที่พูดเอาไว้นี่นะ

คือมันโอเคหรือเปล่ากับการถ่ายภาพแบบ
คือสวนกล้วยด่างหนูไปชี้เลยนะว่า
เธอต้องถ่ายต้นนี้นะต้นนี้นะต้นนี้คือ

เพราะว่าพี่เขานำเข้ามานั่นนู่นนี่เนอะ
ไปถ่ายไปชี้เลยนะว่าหนูต้องการต้นนี้ต้องการต้นนี้

ทำไมเป็นแบบนี้
อันนี้ในมุมของคุณอัจฉรีนะคะ
ไปฟังในมุมของผู้ที่ถูกกล่าวหากันหน่อยไหม
ช่างภาพชื่อว่าปลั๊กอายุยี่สิบสองปีชื่อจริงอนนท์เอี่ยมบู่นะคะ
นี่คนนี้ปิดแมสดำค่ะคุณผู้ชม

แล้วตอบข้อชี้แจงเป็นข้อแจกแจงให้เราฟังแบบนี้

ประเด็นแรกที่คุณอัชรีบอกว่าโพสต์เนี่ยต้องการขอความเป็นธรรม

คือเป็นภาพที่ยังไม่ได้ตกแต่งใดทั้งสิ้น
ภาพที่ตกแต่งแล้วทำไมคุณไม่เอามาโพสต์

นี่ภาพนี้ยังไม่ได้ตกแต่งเรื่องของสีเรื่องของแสงต่าง
มันก็เลยอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะ
ประเด็นที่สองค่าจ้าง
ค่าจ้างในการถ่ายงานไม่ใช่ครึ่งแสนนะคะ
ผมได้รับจริงคือ ห้าพันห้าร้อย บาท
อ้าวเหรอตัวเลขต่างกันสิบเท่าเลย

ผมได้รับจริง ห้าพันห้าร้อย บาทคืออย่างนี้

ค่าแต่งหน้าค่าสถานที่
สาวชุดเจ้าบ่าวรวมหมด

ที่ผมได้รับคุณปลั๊กบอกแบบนี้
แล้วจะบอกว่าเขาทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว
วันที่ไปถ่ายเนี่ยคือโลเคชั่นสถานที่เนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะคะ
เพราะเจ้าสาวอยากให้เห็นกล้วยใบที่มันด่าง

ก็ต้องไปถ่ายมุมสูงทำไงอะเธอบอกว่า
คุณปลั๊กบอกว่าก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะ
ส่วนประเด็นที่สามที่เจ้าสาวตั้งข้อสังเกตว่า
มือยาวเท้าใหญ่ผิดปกติ
คุณปลั๊กอธิบายชี้แจงบอกว่า
นั่นมันคือมิติของเลนวาย
เวลาถ่ายภาพมันจะดึงขอบให้ยืดออกเป็นปกติ

ก็อยากให้เห็นใบของกล้วยใช่ไหมว่ามันด่าง
ก็เลยต้องใช้เลนวายเพราะผมไปยืนในที่สูงไม่ได้
นี่ค่ะแต่ไอ้พวกเหล่านี้
มันสามารถปรับได้ภายหลังคุณปลั๊กอธิบายแบบนี้นะคะ

เอาล่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะจบค่ะ
เรื่องที่มันเกือบจะบานปลายมันจบนะคะ

เพราะคุณปลั๊กช่างภาพบอกว่า
ยินดีที่จะมีการปรับแต่งภาพให้ใหม่ สิบห้า ภาพ
ตามที่มีการตกลงกันตั้งแต่ตอนแรก
ซึ่งให้เจ้าสาวเลือกมาเลย สิบห้า ภาพที่คุณต้องการภาพไหนบ้าง
แล้วส่งมาให้แล้วเดี๋ยวจะปรับแก้แล้วส่งกลับไป
เพราะฉะนั้นเราจบกัน สิบห้า ภาพจบเราจบนะ
เอาให้แขนหนูกลับมาเป็นไซส์เดิมขายังเหมือนเดิม
ค่ะเนี่ยเธอบอกว่าเห็นไหม
รอยย่นของเสื้อผ้าก็ไม่รีทัชให้นะคะอันนี้เธอตั้งข้อสังเกตนะ
แต่ว่าในมุมของคุณปลั๊กบอกภาพนี้ก็มันยังไม่ได้แต่งไง

แล้วก็รีบแต่งงานกันตามปกติไป
ทำถ้าแต่งรีทัศน์แล้วก็เอามาให้ดูอีกทีก็ได้นะ
จะได้ตัดสินใจกัน ครับ